สำหรับนักแสดงสาวหน้าใหม่อย่างใบเตยปุณนิสา
ต้องบอกเลยว่าเธอออกมาประกาศชัดเลยว่า
ศกใบเตยปุณนิสาประกาศคบหากับม่อนธนชัยน้องชายนางเอกดังมิ้นท์ชลิดา
ก็ไม่ไหวถูกเมาส์ว่าเจ้าตัวเกาะกระแสความฮอตของนางเอกต่างค่ายจนกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ใบเตยออกมาชี้แจงประเด็นนี้ว่าไม่ซีเรียสหรือกดดันกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
ส่วนความสัมพันธ์กับน้องชายนางเอกดังก็ประกาศชัดว่าคบหาในฐานะคนรู้ใจ
งานนี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวฝ่ายชายจะผ่านฉลุย
เพราะสาวใบเตยเพิ่งจะร่วมกวนไปทริปทะเลกับครอบครัวหวานใจอย่างอบอุ่นค่ะ
ก็เรียกว่าแฟนแล้วค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรต้องปิดอยู่แล้วหนูว่าค่ะ
ก็เจอแล้วล่าสุดก็ไปเที่ยวกันมาด้วยค่ะทั้งครอบครัวพี่มิ้นทั้งพ่อแม่พี่มิ้นด้วยค่ะ
แล้วก็มอนก็คือไปทั้งครอบครัวหมดเลยค่ะ